ที่อุดรธานีคุณผู้ชมชาวบ้านเขาโล่งใจว่าผู้หญิงคนนี้ ย้ายออกไปได้ซะก็ดี อ่า
เพราะก่อนนั้นเนี่ยโวยวายเออะโวยวายทำลายข้าวของด้วยครับ
แต่ก่อนเธอจะไปเธอเผาห้องเช่าก่อนนะ
ดูสภาพสิคุณผู้ชมกองขี้เท่าพวกนี้
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไหม้แล้วลามไปห้องอื่นด้วยนะ

เป็นห้องเช่าไม่มีเล็กที่ในตัวเมืองอุดรธานี
เหตุเกิดวันจันทร์ที่ผ่านมา สิบสี่ สิงหาคม
ใครเผาอะใครก่อเหตุอะ
ชื่อจันทิมาหรือว่าเออายุสามสิบเก้าปี
เธอก็พอให้การได้อยู่คุณผู้ชม
นี่คนนี้เธอบอกว่าเอากระดาษผ้าม่าแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยมามาเผา
จริงเนี่ยฉันจะเผาตัวเองด้วยนะ
เออแต่มันไหม้แค่อย่างอื่น
พ่อของเธอแต่พ่อไม่แท้นะ
เธอนับถือคนหนึ่งเป็นพ่อพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
นี่ไงดูหนังสือดิรู้จักไหม

โอ้ สตีเฟนเจอราร์ด

ตำนานนักเตะลิเวอร์พูลที่ไม่เคยได้แชมป์ลีกเลย
ก็เป็นอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษด้วยนะ
เอาไปดูเหตุการณ์ช่วงที่เธอเล่าหน่อยฮะ
แล้วเราเผาอะไรเรา

เผาอะไรเนี่ย ก็แค่เผาหนังสือพิมพ์กับผ้าผ้าม่านจะเผาหนูด้วยด้วยซ้ำหนึ่ง หนูจะ ฮะ
จะฆ่าตัวตายเหรอ ฆ่าตัวตายยังไม่มีผัวเลย ใครอะใครอะ
คนไหน ชื่ออะไรเนี่ย
ออกเสียงชื่อนักฟุตบอลคนเมื่อกี้หน่อยสิ
เมื่อกี้ผมฟังไม่ออกอะสำเนียงบริติชอะ

เรียกอะไรนะ daddy เหรอ Daddy Daddy Daddy Daddy เจิด
คุณเอยังบอกด้วยว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ยเสพ
ยาบ้าไปทำให้นอนไม่หลับก็เลยมาเผากระดาษเล่นประชดชีวิต
ส่วนเจ้าของห้องจริงคือเธอมาเช่าไงเจ้าของห้องจริงให้เธอย้ายออกทันทีเลยนะ
ใส่กระเป๋าขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลย เจ้าของห้องเช่าตัวจริงชื่อพี่ครองศักดิ์อายุห้าสิบเก้าปี
เล่าให้ฟังว่าคุณเอเนี่ยมาเช่าห้องเดือนละพันแต่นี่ค้างมาหลายเดือนแล้วนะ
แล้วระยะหลังๆ คุณเอมักจะพูดเสียงดังโวยวายเอะอะ ทำลายข้าวของ
แล้วเนี่ยก็มาจุดไฟเผาห้องดีนะผมมาดับได้ทันครับ
ส่วนชาวบ้านระแวกนั้นพอรู้ว่าคุณเอเขาย้ายออกไปเฮ้ย โล่ง โล่งเลย อืม
ไม่อย่างนั้น เนี่ยเกิดตอนเผาไหม้เผาห้องเข้าไปแล้วมันลามไปบ้านคนอื่นเนี่ยจะเดือดร้อนเอาครับคุณผู้ชม ครับอืม
เอาล่ะคุณผู้ชมผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงก่อน ค่ะ
คือแม้ว่าผมจะเป็นแฟนเอเวอร์ตันนะครับแต่ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับดอมนะครับในข่าวเมื่อสักครู่นี้
ไม่ต้องแปลกใจนะคะถ้าเกิดว่าวันนี้กล้องอาจจะจับพี่เบิร์ตเดี่ยวจับน้ำแข็งเดี่ยวแต่ไม่มีจับดอมเดี่ยว

น้ำแข็งท่านผอของเราเป็นแฟนลิเวอร์พูล
อ๋อแต่ลืมไปเคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเป็นลีก
ไอ้ดอมแฟนอาเซนอลนะใครไม่รู้